เพราะบุ๋มทำเรื่องเปลี่ยนกฎหมายข่มขืนมาแล้ว

จิตสำนึกของแต่ละคนการให้เกียรติกันและกัน
ระหว่างผู้ชายและผู้หญิงอะไรอย่างนี้ค่ะอยากจะไปตามโรงเรียนต่างและ
ตอนนี้เราอยากจะเจอน้องเจอรุ่นใหม่ให้เขาได้รู้สึกว่า
ปัญหาอย่างนี้มันมีนะอย่างน้อยตระหนักให้เห็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นข่าวหนึ่งที่แทรกขึ้นมานอกเหนือจากข่าวการเมืองตอนนี้ที่ร้อนแรงนะคะ
แล้วก็ในช่วงท้ายวันเนี่ยค่ะก็เริ่มมีคนพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้น
คือจริงเรื่องนี้เอาแยกกันเป็นสองอย่างนะคะคืออย่างหนึ่งเรื่องโทษประหาร
อันนี้ยังถกแล้วก็ยังเถียงกันไม่จบแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายอะไรมากนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นประเด็นหลักของตัวเองในตัวเองเลยคือเรื่องของการข่มขืนแล้วก็โทษของคดีเหล่านี้
เมื่อสองอย่างนี้มาผนวกกันเรื่องนี้เลยถูกถกเถียงขึ้นมาหลังจากที่มีข่าวว่ามีการแก้กฎหมาย
ซึ่งในแง่ของข่าวที่ออกมาตอนนี้กำลังเข้าใจไปว่าการแก้กฎหมายคราวนี้เป็นการเพิ่มโทษให้ไปถึงประหารชีวิต
จากการกระทำที่เกิดคดีข่มขืนนะคะแต่ทีนี้ดิฉันไม่ได้เรียนมาค่ะคุณผู้ชม ก็ก็เข้าไปอ่านแล้วก็งงๆเอ๊ะตกลงมันเพิ่มตรงไหนนะ
เพราะว่ามันมีคำอธิบายทางกฎหมายเหมือนกันนะคะ วันนี้สองท่าน ท่านหนึ่งนักกฎหมายแน่ๆ อีกท่านหนึ่งเป็นผู้ใช้และก็ผลักดันการแก้กฎหมายด้วย
จะอธิบายร่วมกันนะคะว่าตกลงตอนนี้ที่เราเข้าใจว่าคดีข่มขืนเนี่ยไปถึงโทษประหารชีวิตแล้วนะเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องหรือเปล่า
หรือมีรายละเอียดอะไรเกิดขึ้นในการแก้กฎหมายล่าสุดนะคะ ท่านแรกค่ะ อาจารย์ ไม่ต้องแนะนำแล้วมั้งคะคุณผู้ชมอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ อีกหนึ่งท่าน

คืออ่านตอนแรกแวบแรกรู้สึกยังไงคะ?
เพราะดิฉันอ่านแว๊บปั๊บ

ทำไมไม่เห็นมีการถกเถียงกันก่อนหน้านี้เลย

มันก้ำกึ่งเอ๊ะไม่เชิงนะ

กฎหมายใหม่ที่ออกมาเมื่อวันที่
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เป็นกฎหมาย ค่ะ

และลงรายละเอียดมากขึ้นถ้าพูดให้ให้
ให้ถูกต้องคือเป็นรูปแบบนี้มากกว่าค่ะ

ชัดเจนมากขึ้นอย่างเช่นถ้าข่มขืนแล้วมีการ
ถ่ายคลิปหรืออัดเสียงด้วย มีการเพิ่มโทษ

เผยแพร่ออกไปก็เพิ่มโทษเป็นกึ่งหนึ่ง

ถ้ามีการข่มขืนและมีการถ่ายคลิป

ข้อหาคนละแบบกันแล้วก็
เป็นที่ถกเถียงกันวุ่นวายมากว่า

อย่างนี้เป็นต้นค่ะดังนั้นพอคราวนี้
ถ้าเกิดใครที่ข่มขืนและแอบมีการ

คือต้องโดนด้วยคืออย่างที่คุณบุ๋มบอก

กฎหมายต้องแก้ให้เปลี่ยนทันพฤติกรรม

บทลงโทษที่ลงรายละเอียดมากขึ้น

มันเป็นเรื่องของที่เราต้องลงรายละเอียดเข้าไป

ที่ผ่านมาอย่างเช่นพ่อข่มขืนลูก
ลุงข่มขืนหลาน

โดยอัตโนมัติจากโทษปกติอยู่แล้ว
ก็คือมีการเพิ่มตัวบทกฎหมายตรงนี้เข้าไปอีกค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราจะสรุปว่าอ๋อตอนนี้โทษข่มขืน
คือเป็นประหารชีวิตแล้วอันนี้ไม่ใช่
ต้องขอชี้แจงอย่างนี้ว่าไอเดียหลักไม่ใช่ไอเดียหลักจริงแล้วเนี่ย
ตามตัวบทกฎหมายของประเทศไทย
ไม่ว่าคุณฆ่าใครเจอหน้ากันไม่ชอบหน้า
ตายคุณจอมขวัญคุณสวยกว่าฉันขึ้นค่าคุณนะคะ
หรือข่มขืนแล้วฆ่าขโมยของแล้วฆ่า
ฆ่าปิดปากหรืออะไรก็ตามที่เป็นการฆ่าคน
โทษสูงสุดอยู่ที่ประหารชีวิตทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ
คืออย่างที่อย่างที่คุณบุ๋มบอกค่ะอาจารย์
คือจริงเวลาเราพูดว่าประหารชีวิตเนี่ย
คือมันถูกทดด้วยการฆ่าถูกไหมคือเหยื่อตาย
ไม่ได้กำลังบอกว่าข่มขืนปุ๊บเราข้าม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
อย่างที่คุณบุ๋มแจกแจงเมื่อสักครู่นี้น่ะคือใช่เลย

แต่เมื่อเหยื่อถูกฆ่าโทษมันถึงประหารชีวิตอยู่แล้ว
จะต้องเปลี่ยนคำนิดนึงไม่จำเป็นต้องถูกฆ่า

มุติไปอันนั้นพวกมิตรฐานถ้าเกิดไปทำบนระเบียง
แล้วตกมาตายซึ่งไม่ได้ผลักมาแต่ตกมาเอง
คนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับเพศรับโทษแบบเดียวกัน
ก็คือตายเหมือนกันประหารชีวิต
คือตอนนี้มันยังไม่ได้กระโดดข้ามว่าข่มขืนมาถึงแล้วเป็นประหารชีวิต
ไม่ใช่คือยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ตอนนี้และยังไม่ใช่ตามข่าวที่ออกมา
คือบางหัวข้อข่าววันนี้ที่อ่านเนี่ยค่ะก็จะมีที่เขียนบอกว่า
ประเทศที่ข่มขืนเท่ากับประหารอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ซึ่งแล้วรวมประเทศไทยเข้าไปซึ่งยังไม่ถูกต้อง

เพราะว่าประเทศไทยต้องข่มขืนแล้วฆ่าโทษจะถึงประหารค่ะ

แล้วสาระสำคัญคืออะไรอาจารย์คะ

จริงแล้วมันมีการเพิ่มโทษและเพิ่มคำจำกัดความ
คือผมเข้าใจว่าเขาแก้กฎหมายให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับ
เราย้อนกลับไป ย้อนกลับไปในปีก่อนปีห้าศูนย์เนี่ย
เขาใช้คำว่าผู้ใดข่มขืนกระทำชำราวหญิงซึ่งไม่ใช่ภรรยา
ซึ่งในขณะนั้น right to say no สิทธิของผู้หญิง
ที่จะปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์เขาเกิดขึ้นก็มีการแก้กฎหมาย
ถ้าจำไม่ผิดเลยนะผมจำไม่ผมจำแม่นแล้วว่า
คนที่ขอแก้ในสองคนแรกผมจำชื่อเลย
ท่านอาจารย์บวรศักดิ์อุวโนกับท่านอาจารย์วิศนุเครืองาม
เซ็นชื่อคนแรกเลยที่เสนอแก้นะครับแล้วก็แก้มาตัดคำว่า
หญิงซึ่งไม่ใช่ภรรยาออกใช่ไหมก็เป็นผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น
แล้วก็ใส่คำจำกัดความว่าคำว่ากระทำชำเราตามความหมายในมาตรานี้
คือการกระทำเพื่อสนองความไคร้ของผู้กระทำ
โดยใช้ประเภทกระทำต่อวัยวะเพศหรือช่องปากหรือทวารหนัก
หรือใช้วัตถุอื่นใดกระทำต่ออวัยเพศหรือทวันหนัก
เขาใช้คำว่าสนองความไข้จำคุณจอมขวัญจำได้ไหม
เราเคยคุยกันที่เรื่องหมอที่นครสวรรค์

จะใช้อะไรก็ตามใจหรือใช้เครื่องมือก็ตามใจ
แต่ถ้าทำนานไปเนี่ยมันผิดปกติของการตรวจถูกไหมล่ะ
มันอาจจะเป็นการสนองความไข้ของคุณหมอคนนั้นหรือเปล่า
ก็เป็นประเด็นอยู่ใช่ไหมเนี่ยอันนี้มันมาจากตัวบทอันนี้
ทีนี้พอตัวบทอันนี้นะมันตัด
เอาคำจำกัดความมาไว้ในมาตราหนึ่ง

เพราะว่าคำจำกัดความคำว่ากระทำชำเรา
ไม่ใช่คำไม่ได้แปลอย่างพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน
ที่แปลว่าสังวาสหรือร่วมประเวณี
แต่แปลว่ากระทำอย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่
ทีนี้พอมาแก้ใหม่ก็ตัดไปตอนนึงว่า
ใช้วัตถุอื่นใดกระทำต่อวัยวเพศหรือทวารหนัก
แต่ตัดไม่ตัดหมดนะตัดตรงนี้
แต่ไปใส่ตรงอื่น ยังไปใส่ไว้ตรงอื่น
ว่าถ้าใช้อย่างอื่นวัตถุอื่นใดกระทำไปอีกมาตราหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวเอาเบื้องต้นก่อนอาจารย์
คือที่เราพูดกันมาเนี่ยกำลังจะบอกว่ามันมีการแก้
แต่ว่ายังไม่ได้แก้สาระสำคัญอย่างตอนต้นที่เราอาจจะเข้าใจใช่ไหมคะ
แล้วเรื่องของคำว่ากระทำชำเลาเนี่ย
ก็เอาไปใส่ไว้ตอนเวลาเขียนกฎหมายปกติเขาจะนิยามก่อน นิยาม
นิยามบุคคลอะไรอย่างนี้ กลางคืนอะไรอย่างนี้เขาจะเขียน
อันนี้โยกไปซึ่งคำจำกัดความว่ากระทำชำราวมันเปลี่ยนไหมอาจารย์ในกฎหมายล่าสุด
มันตัดออกไปอันเดียวว่า ใช้วัตถุหรือสิ่งของอื่น ใช้สิ่งของ
ใดกระทำต่ออวัยวะเพศหรือทวารหนัก
คือจริงมันก็คือทำเพื่อสนองความไข้
แต่ว่าพอดูแล้วมันก็ไม่ได้ตัดไปเสียทั้งหมด

ต้นแต่ในมาตราลงรายละเอียดยังอยู่
เป็นลักษณะชะกันเพิ่มขึ้น

ยังอยู่ ครับ แค่ไม่ได้อยู่ในนิยามตอนต้น
คือแบ่งให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะว่า
อย่างเช่นกระทำชำราวก็คือการใช้อวัยวะเพศ

เป็นอวัยวะเพศ เข้าไปล่วงเกินของอีกฝั่งหนึ่ง
แต่เพียงแต่ว่าในตัวถ้าเกิดใช้สิ่งอื่นนะคะที่ไม่ใช่
ก็จะไปเทียบตัวบทกฎหมายของมาตราอื่น
ที่เอามาเทียบเท่ากับของข่มขืนอีกอันหนึ่ง

ถ้าการกระทำความผิดตามวักหนึ่งเนี่ยของของมาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะ

มันก็บอกว่าเป็นการกระทำโดยใช้วัตถุหรืออวัยวะอื่น

แต่เดิมใช้คำว่าวัตถุอื่นใด
ตอนนี้เปลี่ยนแล้ววัตถุอื่นใดหรือที่ไม่ใช่อวัยวะเพศ

มันใช้คำว่าสิ่งของหรือวัตถุ
เท่ากับอันนี้ละเอียดขึ้น
ละเอียดขึ้นเอายกตัวอย่างง่ายก็ได้
กินความที่อาจจะผิดได้มากขึ้น
มากขึ้นใช่ไหมอย่าง
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชอบล่วงละเมิดเด็ก
ไปจับไปล้วงที่เป็นเป็นข่าวกันอยู่ทุกวันนี้
เนี่ยมันจะโทษหนักขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะหรือว่าใช้อะไรที่แบบ
คล้ายแต่ไม่ใช่ของจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็โดนระวังโทษแล้วก็โทษอยากจะบอกว่า
เท่าเทียบเท่ากับข่มขืนเลยนะคะ อืมอืม อ๋อ

เพียงแต่ว่าเขาแยกให้ชัดเจนมากขึ้นมากกว่าว่า

ใช้อวัยวะเพศแต่ถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์อื่น
เป็นสิ่งของอื่นที่ไม่ใช่อวัยวะเพศ
แยกกันไปแต่ตัวโทษเท่ากันเลยค่ะ

ก็เหมือนเหมือนกันคือเนี่ยปรับตั้งแต่แปดหมื่นถึงสี่แสน
จำคุกสี่ปีถึงยี่สิบปี
กันค่ะ อาจอาจจะเบากว่านิดนึง
เบากว่านิดนึงเพราะที่แก้ไขโทษใหม่เนี่ยมันห้าปีใช่ไหม ห้าปี เออห้าปี

ถ้าสมมุติเอาเอาตามคนที่รับเรื่องร้องเรียนและช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
คืออันนี้เท่ากับกินความให้ให้ทำต่อคนอื่นได้น้อยลง
คือแปลว่าเพิ่มความผิดเข้าไปคือแจกแจงว่ามันมีผิดได้
หาช่องทางออกให้กับผู้ร้ายได้น้อยลง

ยิ่งบางคนหัวหมอจ้างทนายเก่งอะ
ก็จะแบบไอ้นั้นไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ทำ

มีผู้ชายบางคนใช้มือจี้เอว
โดยที่ผู้หญิงคนนั้นเข้าใจว่ามีปืนหรืออาวุธร้ายแรงอยู่
คราวนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มโทษให้ละเอียดมากขึ้นว่า
ถ้ามีอาวุธร้ายแรงหรือให้มีการเข้าใจ ผิด ถ้าพูดถูก
ถ้าผู้ถูกกระทำ เข้าใจว่า ใช้อาวุธ หรือวัตถุ ระเบิด อืม ใช่ ร้ายแรงอืม อืม
อันนี้ก็มีโทษเพิ่มขึ้น

ไม่มีเนี่ยมันไม่ได้ใช้อาวุธเมื่อก่อนก็บังคับได้ว่าใช้อาวุธ

คือเมื่อก่อนคือแบบ มีคนมีคนหัวหมอ
แล้วอ้างว่าก็ผมไม่ได้ใช้อาวุธจริงผมแค่ใช้มือเท่านั้นเอง

แต่ทีนี้ผู้เสียหายก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าอาวุธจริงไม่จริง
อันนี้แค่ผู้เสียหายเข้าใจก็โดนแล้วเพิ่มขึ้นอีก

ต่อให้พี่จะใช้นิ้วสองนิ้วพี่จี้ที่เอวเขา

ก็จบ

แต่ว่ายังเพียงแต่ว่าบางอันที่บอกว่า
ใช้วัตถุอื่นใดแต่นี่เปลี่ยนเป็นวัตถุ
หรืออวัยวะส่วนใดที่ไม่ใช่อวัยวะเพศ
ใช้มือใช้ศอกใช้อะไรก็ตามใจคุณเถอะ

เพราะว่าอันนี้เชี่ยวชาญมากเพราะรับเคสเยอะนะคะ
คือกำลังจะบอกว่าเน้นนะคะคุณผู้ชมว่า
คือสรุปแล้วยังไม่ได้บอกว่า
ข่มขืนแล้วโทษประหารชีวิตไม่ใช่นะคะ
แต่พูดถึงข่มขืนแล้วเหยื่อตาย
ไม่ว่าจะตั้งใจฆ่าหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่

แต่มันมาจากโทษของการที่เหยื่อตายนะคะ
ทีนี้สิ่งที่มันกว้างออกมาคือการนิยาม

อวัยวะที่ใช้อวัยวะมีหลายอย่างนะคะคุณผู้ชม

หรือแม้กระทั่งไม่ได้ใช้เพื่อข่มขืน
แต่ทำให้กลัวจนต้องยอมโดนข่มขืน

แต่ถ้าเข้าใจว่ามีแล้วเอามาจี้เอามาบังคับ

ไม่ถึงขั้นจี้นะสมมุติสมมุติว่าผมเป็นผู้ต้องหานะ

ใส่เสื้อแจ็คเก็ตทับไปยอมไม่ยอมไม่ยอม
แค่นี้นะ ติดคุกแล้ว แค่เหยื่อ

ซึ่งถ้าโดยรวมแบบเดี๋ยวนะคะ

ถ้าคุณบุ๋มจะลองช่วยนึกว่ามันมีคดีในรูปแบบไหนอีกไหมคะ

มันมีเคสแบบนี้มีอีกไหมคะ?

เพราะว่าบุ๋มเชื่อว่ารักษณะที่เกิดขึ้น
กฎหมายที่ออกมาครั้งนี้เนี่ยมาจากคดีที่เกิดขึ้นนั่นเอง มาจากคดีต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วมันมีช่องโหว่ ค่ะ เวลาสู้คดีมันมีช่องโหว่ของการสู้คดีเขาเลยมีการปรับเปลี่ยนกฎหมายเพื่ออุดช่องโหว่ต่างๆให้มากขึ้นและลงรายละเอียดให้มากขึ้น อืม เวลาสู้คดี
โดยถึงการจะแบกเขาเรียกจำแนกแจกแจง
ประเภทให้ชี้ชัดแล้วก็ละเอียดลงลึก
แล้วก็บางอันถึงขนาดเพิ่มโทษ
อย่างเช่นสำหรับเยาวชนซึ่งหลายครั้ง
บุ๋มเชื่อว่าคงเป็นเรื่องราวที่เรารับไม่ได้
ถ้าเกิดการข่มขืนเยาวชนหรือข่มขืนเด็กเกิดขึ้น
ดังนั้นโทษเลยเพิ่มขึ้นค่ะ
อันนี้มีเขียนชัดเจนเลยว่าแต่ก่อนเนี่ย
การใช้โทษคือจำคุกสี่ถึงยี่สิบปี
ปรับเนี่ยจากตอนนั้นที่บุ๋มสู้ใช่ไหมคะ
ตอนแรกที่ตอนนั้นที่เรารวบรวมรายชื่อโทษปรับ
จาก แปดพัน บาทถึง สี่หมื่น บาทในสมัยยุคปีก่อน ห้าเจ็ด
แล้วปีห้าเจ็ดที่หนูรวบรวมรายชื่อตอนนู้นนู่นอะ
ก็ปรับมาเป็น แปดหมื่น ถึง สี่แสน ที่ใช้ในวันนี้
แต่นั่นหมายถึงว่าก็เป็นโทษทั่วไป
สำหรับผู้ใหญ่ที่โดนหรือผู้หญิงที่โดนทั่วไป
แต่พอเป็นเยาวชนเขาก็เลยครั้งนี้เนี่ย
มีการเพิ่มโทษเป็นจำคุกตลอดชีวิต
คือมีการเพิ่มโทษแต่แต่ต้องเรียนอย่างนี้นะไม่มีโทษประหารขึ้นในมาตราใดเลย
ถ้าตายแล้วมันก็ต้องตายตกตามกันไปมันเป็นของมันอยู่แล้ว
คือสาระสำคัญที่อยากจะย้ำในช่วงแรกของรายการคือ

แต่ทีนี้รายละเอียดที่ออกมาค่ะคุณผู้ชมทั้งเรื่องของการใช้อวัยวะ
อวัยวะมีหลายรูปแบบนะคะเข้าไม่เข้าไปถึงภายในตัวของอีกคนหนึ่งก็แล้วแต่
ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงหรือใดก็แล้วแต่ และนอกเหนือจากนี้ค่ะ ครับ
พฤติการทั้งหมดมันมีอยู่คำหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ปรเมฆพยายามจะรื้อฟื้นขึ้นมาในข่าวนะคะ
สนอง เอ่อถ้าเราใช้คุณผู้ชมวันนี้ขอใช้คำแบบตรงไปตรงมานะคะ
เรามักจะได้ยินคำว่าสำเร็จความไคร้สำเร็จไหมถึงกับสำเร็จความไข้ไหมอันนี้คือผู้กระทำใช่ไหมคะ
มันมีคำว่าสนองสนองความไข้คำว่าสนองเนี่ยคุณผู้ชมการกินความตามกฎหมายคืออะไร
เพราะมันมีหลายข่าวที่ยังคาราคาซังเรื่องแบบนี้นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะขอใช้ภาษาอย่างเราเนอะ สบายสบาย
ให้คุณบุ๋มปนัดดาอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าคือณตอนนี้ฉันเข้าใจถูกไหมว่าไม่ว่าใครกระทำต่อใครและมีความสัมพันธ์ทางกฎหมายหรือพฤติกรรมใดๆก็แล้วแต่ผิดได้หมดถ้าเขาไม่ยอม
ถูกต้องค่ะแม้จะเป็นสามีภรรยากันก็ตามแต่เพียงแต่ว่าก็จะมีอย่างถ้าเกิดเป็นสามีภรรยากันเขาก็จะมีข้อเขียนให้สักนิดนึงนะคะว่าเป็นคดีความที่ยินยอมความกันได้แต่ต้องไม่ต่อหน้าธารกำนันนะ
แล้วในกรณีต่อไปก็คือดังนั้นถ้ามองอีกมุมนึงนั่นหมายถึงว่ากรณีไหนก็ตามจากจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คือถ้าไม่ใช่ภรรยายอมความไม่ได้ทั้งสิ้น
ดังนั้นถ้าตำรวจจากวันนี้เป็นต้นไปคุณผู้หญิงฟังเลยนะถ้าคุณคุณไปแจ้งความแล้วตำรวจบอกว่ายอมยอมความไปเถอะรับเงินไปเถอะเพราะว่าจะได้แบบจบๆกันไป
ถือว่าเป็นการไม่ทำหน้าที่ ต่อกฎหมาย
ไม่ให้ยอมแล้ว ยอมไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ต้องแนะนำ อย่างนี้เหรอคะ อ๋อ ไม่ต้องแนะนำค่ะ
แล้วในส่วนของไม่ว่าใครทำต่อใครซึ่งตอนนี้เรามีความหลากหลายนะคะในอัตลักษณ์ทางเพศนะคะ

ไม่ใช่ผู้ชายโดนรังแก่ไม่ได้จากผู้หญิงนะ
อันนี้ถือว่าครอบคลุมถึงเพศชายนะ

สามารถกระทำได้หมดเข้าความผิดได้หมด

แล้วก็อุปกรณ์อุปกรณ์ทุกรูปแบบ

ทีนี้มันมีแบบเอามา

ไม่ได้เอาเข้าไปในร่างกาย ค่ะ

ก็คือกระทำสนองความไข้ของตน

คือในรูปแบบอื่นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า

โทษจำคุกหรืออะไรแล้วแต่สารท่านพิจารณาอีกที

หรือว่าอื่นใดซึ่งไม่ใช่ประเภท

คือในหลักกฎหมายเนี่ยแม้องค์คุรีเดียว

อ้าวถ้าอย่างนี้สมมุตินะคะอาจารย์
ถูไถเหยื่อไม่ถูกกระทำ

แต่ผู้กระทำถูไถแล้วตัวเอง

อยากจะอธิบายแบบหมอนะ แค่ว่า อืม

เออมันอธิบายได้ไหม

มันมี มันมีเคย สอนสอนสอนหน่อย
คือมันไม่ใช่แค่เฉพาะ

ใช่ไหมคือคือ

เขามีคำว่าแคมนอกแคมใน

โฟกัสตรงจุดจุดเดียวไม่ใช่

ไม่ต้องเขียนนี่คือเวลาสืบ
เราสื่อพยานแพทย์จะเป็นคนอธิบายว่า
ขอบเขตของอวัยวะเพศ

คือกฎหมายไม่เขียนไม่ใช่ทนายรู้
แต่หมอจะเป็นคนมาในศาล

บอกเป็นศัพท์ทางการแพทย์
เพราะฉะนั้นที่สารดีกาเขาเคยตัดสิน

ไม่ละเอียดแล้วไม่เอาหมอมาซื้อ

คนที่จะเชี่ยวชาญเรื่องสรีระนี่
หมอไม่ใช่นักกฎหมาย

คุณบุ๋มปนัดดาคะเวลาเขาเขาสู้คดีกัน

เข้าไปแค่ไหนไม่ได้ถึงเลย

ดีส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยคือคือ
นข่มขืนจนเสร็จสับขอใช้คำนี้
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ชัด ส่วนใหญ่ชัด ส่วนมาก

ยกเว้นคดีอย่างคุณหมอที่นครสวรรค์อันนั้นน่ะ

คือเข้าไปไหมหรือเป็นการล่วงละเมิด
สนองความไข้มันมันเวลามันสืบนะมันสืบยากที่ผมเคยยกตัวอย่างไง
เดี๋ยวสนองสนองนะคะไม่ใช่สำเร็จนะ

สนองความไข้นี่มันมีความผิดตามกฎหมายก่อน

ถ้ากระทำเพื่อสนองความใคร่เห็นไหมถึงบอกว่าไปแตะ ไปแตะนิดนึงนะ

ไม่ใช่หมายความว่าตัวเองสำเร็จแต่พึงพอใจ
คือยกตัวอย่างง่ายที่สุดแต่เวลาสืบพยานมันจะสืบยากเข้าใจ

ชอบไปลักกางเกงในแล้วมาสูดดม นี่คือคือการสนองความใคร่ของตัวเอง

นี่อธิบายคำว่าสนองความไคร้ อ๋อ

ทีนี้ถ้าไปกระทำล่วงละเมิดทางเพศ
เอาว่าเอาว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ชอบไปเอาเด็กมานั่งตักแล้วจับ

จับเด็กแล้วจับใช้มือจับนู่นพอใจแล้ว

ใช้วัตถุหรืออวัยวะอื่นใดเนี่ยผิดแล้ว

แต่มันไม่ใช่โทษข่มขืนโดยตรง

มันเป็นโทษของการกระทำอนาจารย์เด็ก

คือเขาพยายามจะแยกให้ชัดนะผมเข้าใจนะ
อันนี้คือเหมือนกฎหมายเขาพยายามทำ

ว่าข่มขืนเนี่ยควรจะใช้อวัยวะเพศ

แยกออกไปแต่ความจริงคือเรื่องเดียวกัน

แล้วก็หาทางเลี่ยงของผู้ร้ายได้ยากขึ้น

ส่วนใหญ่นะและส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น
คนที่กระทำความผิดบางทีเป็น

อ่าแล้วคนที่โดนก็คือลูกสาวชาวบ้านมั่ง

ซึ่งเขาไม่มีเงินที่จะไปสู้คดีขนาดนั้น

คือไอ้บางเหลี่ยมบางมุมบางหลืบ

ถ้าเวลาสถานที่ละเอียดมากค่ะ
ดิฉันเห็นมักจะพูดกันนะคะ

ตรงนี้เนี่ยมันมีแนวคิดอยู่อันนึงว่า

ว่าถ้าเหยื่อเนี่ยแต่งตัวชเวิบชวาบเกินไปเนี่ย

เป็นแต่เป็นแต่เป็นเป็นความผิด

โมโลจี้เนี่ยมันจะพูดไว้ชัดว่า

แต่บังเอิญกรณีที่ แต่เป็นเรื่องของการลงโทษนะ

แต่บังเอิญที่กรณีที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ส่วนใหญ่อะค่ะเหยื่อส่วนใหญ่
แต่งตัวเรียบร้อยค่ะ ไม่ได้

นอนนอนนอนเมาถึงเช้าอะค่ะไม่มีใครแตะ

เวลาเขาตอนเช้าเนี่ยเขาจะไปกรีดยาง
ใช่ไหมและสวนยางมันจะต่อแดน
ขึ้นไปแล้วเวลากรีดยางเนี่ย

ผู้หญิงที่ไปก็ต้องดึง

อันนี้เป็นวิถีเขา เป็นวิถี
วิถีของเขา มันก็เกิดบ่อย
แต่แต่โดยหลักแล้วเนี่ยคือต่อให้

อันนี้สารไม่ลดโทษนะเพราะไม่เกี่ยวกัน
มันต่อแดนแล้วมันสูงไงแล้วก็มีตะเกียงแก๊สเนี่ยพอกรีดยาง

อันนี้เหยื่อไม่เกี่ยวเหยื่อไม่เกี่ยว
แต่อย่างว่าคือจริงแล้วที่อาจารย์ปรเมฆหรือแม้กระทั่งที่คุณบุ๋มช่วย
จะบอกได้ว่ารายละเอียดของสังคมณปัจจุบันมันไปถึงไหนแล้ว
ซึ่งอันนี้พยายามแก้ไปให้ถึงให้คลุมแล้ว

กฎหมายอาญาฉบับนี้นะแก้ตามสภาพข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคม

เอามารวมเลยเอามาบวกถ่ายคลิปนี้คุณมีเจตนาชั่วมากขึ้น
แล้วยิ่งถ้าคุณส่งออกไปด้วยโทษคุณเพิ่มอีกครึ่งหนึ่ง

ใช่ไหมครับแล้วยังมีกฎหมายเพิ่มเข้าไปเรื่องประการไปกระทำต่อศพ
แต่เดิมเนี่ยเขียนละเมิดกับศพแต่ตอนนี้พูดชัดเจน
จะใช้กับปากกับอะไรเขียนเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ใช่แล้วก็รวมถึงก็คือเขาคงมองกรณีในสังคมที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน
และเลยเขียนมา เขียนลงละเอียดมากเลยว่า อย่างเช่น บุพการีผู้สืบสันดาน
พี่น้องร่วมเป็นพี่ชายลูกติดอย่างนี้ค่ะ
ก็โดนเพิ่มโทษเข้าไปด้วยรวมถึงญาติสืบสายโลหิต
อย่างเช่นลุงตาที่เราเห็นเยอะแยะมากมายสิทธิ์
ซึ่งอยู่ในความดูแลครูข่มขืนลูกศิษย์ไม่ได้เลย
เรียนพิเศษหรืออันนี้ก็ไม่ได้เลย ผู้อยู่ในความควบคุมตามหน้าที่ราชการ
คำนี้สำคัญมากเลยนั่นหมายถึงหัวหน้าที่มีลูกน้อง
อะไรอย่างนี้เป็นต้นในระบบราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ในที่ทำงาน
นี่คือถ้าสมมุติเท่าที่คุณบุ๋มอธิบายให้เราฟัง
นี่คือน่าจะครอบคลุมหมดทั้งที่เคยเจอมา
ที่ในกรณีข่าวเยอะมากและอันนี้ครอบคลุมจนเราแบบรู้สึกใจชื้นขึ้นมา
ใจชื้นขึ้นมาว่าอ๋อกรณีอย่างนี้เนี่ยเขาเพิ่มโทษให้
อย่างเช่นจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปี อันนี้ถ้าอยู่ในเกณฑ์ข้อกฎหมายมาตรานี้นะคะ
อันนี้เนี่ยนั่นหมายถึงเขาจะเพิ่มโทษอีกหนึ่งในสาม อืม ไม่มีเพิ่ม

ขั้นต่ำก็สูงขึ้นจากเคยสี่ปีก็เป็นห้าปี
จากโทษปรับแค่สามหมื่นก็เป็นสาม

คือคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราสามคนนั่งคุยกฎหมายกัน
ไม่ค่อยเกิดขึ้นในรายการเท่าไหร่นะคะมันยากค่ะคุณผู้ชม

แต่ว่าคืออยากให้รู้ว่าโดยหลักการแล้วการเปลี่ยนกฎหมายรอบนี้
คือพัฒนาไปกินความเพื่อป้องกันและ ลดทอนการละเมิดเหยื่อนะคะ
และเมื่อทำไปแล้วผิดง่ายขึ้น
ไม่มีช่องให้ไหลออกให้ลอดออกไป
ไม่ว่าจะจ้างคนเก่งแค่ไหนมาสู้ก็แล้วแต่มันรอดยากขึ้น
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอายุของเหยื่อมันมีการเพิ่มโทษด้วยนะคะ
อายุของเหยื่อเนี่ยมีอะไรบ้าง
และเดี๋ยวจะกลับมาที่ต้นทางเอากระทำชำเลาแปลว่าอะไรคะ
อันไหนเข้ารักษณะข่มขืนคะอันไหนเรียกอนาจารย์
อันไหนรุมโทรมอันไหนล่วงละเมิดทางเพศ
อันนี้มันยังวนอยู่เลยนะคะว่าอันไหนบ้างเนี่ยที่มันแตกต่างกัน
แล้วกฎหมายเนี่ยเขาดูว่าเข้าร่มคำไหนบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะขอข้อมูลนิดเดียวใครที่ทราบอยู่แล้วขออนุญาตนิดเดียวค่ะ
อาจารย์ตกลงอธิบายให้ฟังหน่อยตกลงอันไหนแค่ไหนเรียกข่มขืน
ก็คือก็คือว่าคำจำกัดความว่าคือการการสนองความใคร่
โดยการใช้ประเภทกระทำต่อวัยวะเพศอันนี้คือประเวณีปกตินะครับ
เพราะฉะนั้นคำข่มคำว่าข่มกระทำชำราวในภาษากฎหมาย
ไม่ใช่กระทำชำราวตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน

การร่วมประเวณีหรือการสังวาสเขาเขียนแค่นี้
แต่ของเราเนี่ยกฎหมายนี่เขียนมากกว่านั้น

ทุกรูปแบบแล้วล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ใช่คำในคดีนะคะ
ล่วงละเมิดทางเพศในคำกว้าง นะครับ ตั้งแต่การจับ การแตะการต้องการจับแม้กระทั่งล่วงล้ำ อ่า ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะโดยไม่ว่าจะโดยอวัยวะเพศหรือไม่ใช่อวัยวะเพศที่เราพูดกันเนี่ย
เป็นการล่วงละเมิดทางเพศหมด อนาจารย์
อาจารย์ก็คือก็ทำให้เกิดการไปแตะเนื้อต้องตัวของเราไม่มีสิทธิ์หรอก
อาจารย์แต่เอางี้ได้ไหมคะคือถ้าเราไม่ได้เรียนกฎหมายหรือต้องไปสู้คดีกัน
คือทั้งหมดนี้คือคุณละเมิดใครไม่ได้เลย
แม้แต่เพียงเขาเรียกอะไรนะองคุลีเดียวองคุลีเดียว
อายุค่ะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะอาจารย์
เชิญฮะ อันนี้ผู้สู้เลยค่ะ ถ้าเกิดเรื่องของอายุอะค่ะ
ถ้าเกิดพอเป็นเยาวชนเขาก็จะมีการลงรายละเอียดและเพิ่มโทษมากขึ้น
จากปกติแล้วถ้าข่มขืนนะคะโดยปกติทั่วไปถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปเนี่ย
ก็คือ สี่ถึงยี่สิบ ปี แล้วก็โทษปรับเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นถึงสี่แสน บาท
แต่พอเป็นเยาวชนปุ๊บในอายุ สิบสาม ปีลงมา
เขามีเขียนคำจำกัดความขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งประโยค
หรือจำคุกตลอดชีวิต

เพิ่มโทษอย่างนี้ไม่มีไม่มีโลกไม่มีประเทศไหนค้านเรา
แต่ถ้าไปบอกเพิ่มโทษประหารชีวิตเนี่ยเราโดนอีก
แต่จริงแค่เพิ่มโทษจำคุกตลอดชีวิตนี่ถือว่าเพิ่มเยอะนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อปีห้าแปดอย่างที่บุ๋มบอกค่ะบุ๋มเองก็มีการสู้อีกเรื่องหนึ่ง
คือการขอยกเลิกพระราชทานอภัยโทษไป

นักโทษที่ข่มขืนข่มขืน
เยาวชนข่มขืนโดยใช้อาวุธร้ายแรงข่มขืนคนในสันดารและข่มขืนซ้ำ
ห้าประเภทนี้จะไม่ได้รับการอภัยโทษ
ดังนั้นนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณข่มขืนเยาวชนและโดนโทษจำคุกตลอดชีวิต

ส่วนอายุสิบห้าเข้ารักษณะเดียวกันไหมคะ เหมือนกัน

ทีนี้ว่าต้องต้องเข้าใจนิดนึงว่าอันนี้คือเยาวชนของชาติ ค่ะ

คือลักษณะของความคิดนะ
แล้วก็รวมถึงโทษอื่นอย่างที่บอกว่า
มีการลงรายละเอียดมากขึ้นตามสภาวะสังคม

ผมเชื่อว่าท่านคงพิจารณาจากกรณีศึกษา รูปแบบ
รูปแบบ สังคมรูปแบบคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคดี
ใช่ที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็เลยพยายามอุดช่องโหว
หรือไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกโดยการทำเป็นการเพิ่มโทษเข้าไปซะ
มีอะไรที่แบบใหม่เลยไหมคะสำหรับการแก้รอบนี้
ประเวณีค่ะการค้าประเวณีซึ่งเป็นมาตราสองแปดหกค่ะ
อันนี้ใหม่ใช่อันนี้ใหม่คือแต่เดิมเนี่ยพวก
มเนี่ยเป็นพวกเอาง่ายกระจั๊วแมงดา
แค่อยู่กินหลับนอนกับหญิงที่ค้าประเวณีคุณผิดแล้ว
แต่ที่นี้เพิ่มขึ้นมาช่วยเหลือให้ความสะดวกหรือคุ้มครองการค้าประเวณีของผู้อื่น
สถานอาบอบนวดสถานที่ถูกปิดถูกนั่นถ้าถ้าถูกจับตอนนี้จะโดนข้อหานี้ด้วย

ตอนนั้นมันแค่สถานการค้าประเวณี
จะบอกว่าอันนี้ที่เคยคุยมาเนี่ยนะคะคือแนวคิดหลักของสถานประกอบการที่เรามองว่าเขาค้าประเวณีเนี่ย
คือมันไปไม่ถึงผู้ประกอบการนะ ใช่ไหมใช่ไหมคะมันจะอยู่แค่ผู้ให้บริการกับผู้ซื้อบริการ
แต่คราวนี้คือเขาเรียกว่าจัดให้มีการค้าประเวณีซึ่งผู้ค้าประเวณีกับผู้ใช้บริการคือสถานข้อนี้เนี่ยคือสถานที่โดนเต็มที่ค่ะ โดนเลย
เพราะเนี่ยเดิมเนี่ยมันบอกอยู่ร่วมกับผู้ค้าประเวณีอยู่กินหลับนอนหรือรับเงินหรือรับประโยชน์กับผู้ค้าประเวณี
เข้าแทรกแซงผู้ช่วยเพื่อช่วยอันนี้มันเขียนใหม่เลยช่วยเหลือให้ความสะดวกคุ้มครอง
เป็นผู้รับว่าหมดปกปิดหรืออำพลาง หมดแล้ว ขัด ขวางก็โดนหมด ขัดขวางขัด ขวางการดำเนินอย่างเช่นเป็นเพื่อนรู้ทั้งรู้อยู่เต็มอก
ว่าเพื่อนขายตัว แล้วเนี่ยจะไปจับมีตำรวจจะไปจับ
แต่ตัวเองบอกเพื่อนไม่อยู่นี่คือขัดขวางและปกปิด แล้วนะ อ่า
มีความผิดด้วย อยู่ร่วมกันก็เสร็จ โอ้โหเดี๋ยวถ้าที่เพิ่มมานี่
เลี่ยงลำบากแล้วสิคะก็มันคือถ้าพูดหนึ่งถึงพูดถึงว่า
ออกมาเนี่ยดีไหมดีแต่เราก็กลัวแบบบางคนก็ใช้อำนาจหน้าที่ในการตี
กินเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตรงไปตรงมาทำเป็นถามอีกรู้อยู่เต็มปาก
ไม่ออกหรอก คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมในในประเด็นเรื่องของสถานบริการทางเพศเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้มันไม่สามารถจะเอาผิดตัวผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของสถานที่การประกอบการได้
เพราะว่ามันจะเอาผิดแค่ตัวคนซื้อคนขายว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นนี่
ใช่ไหมคะเขาแค่แบบอาบน้ำนวดตัวแค่นั้น ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ
อันนี้เพิ่มเข้าไปว่าคุณเลี่ยงไม่ได้แล้ว รับประโยชน์ไม่ว่ารูปแบบใดจบเลย
ค่ะหรือว่าไม่สามารถที่จะแจ้งทรัพย์สินว่ามีที่มามาจากไหนโดนแล้วนะ
เขียนขยายมากขึ้น แต่โอ้โหเดี๋ยวจริงๆมาตรานี้นี่แยกคุยได้วันหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ เอ๊ะจริงเรื่องนี้ถ้าสมมุติบอกออกมาแบบนี้นี่ ที่อาจารย์บอกเนี่ยคือถ้านะคะ
คุณผู้ชมถ้าถ้าจะมีคนทำมาหากินจากการใช้อันนี้ก็คือแบบเข้าไปตรวจอะ
เอาเฮ้ยเจอ จะเอาโดนคดีหรือยังไง ถ้าจะมีคนทำ อ่า อ่า นะครับ
แต่เราก็คิดว่าไม่ควรจะมี อาจารย์อย่างนี้เท่ากับสถานบริการที่ที่ที่เข้าใจว่าข้างในไม่ได้แค่อาบอบและนวดนี่
โดนหมดอะ นี่เริ่มเลยมะคืนนี้ ไม่ทราบค่ะอันนี้บุ๋มไม่เกี่ยว
บังคับใช้เอาเดี๋ยวผมดูก่อนบังคับใช้
วันประกาศราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมวันนี้
วันนี้ใช้ได้แล้วอย่างที่แปดเนี่ย ใครจะโดนคนแรก เดี๋ยว
แต่เราเข้าใจกัน มีได้เราเข้าใจกันถูกใช่ไหมคะ

เจ้าของเราเข้าใจถูกใช่ไหม

แม่เล้า หรือคนที่ติดต่อ สู้

ในกรณีข่าวที่เราจะเห็นว่า
เป็น ไปส่งเป็นนกตอบ ไปส่ง

เอาใหม่เอาใหม่ลองลองท่าใหม่

คือเขาห้ามเขาห้ามไม่ให้
ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจชนิดนี้เลย
เขาห้ามไม่ให้มีแบบนี้แต่ไปตกลงกันเอง

เขายินยอมชอบพอตกลงกันเอง

นั่นมันเรื่องของการค้าประเวณีอีกเรื่องหนึ่ง
แต่อันนี้เนี่ยเขามองเฉพาะตัวผู้จับ
ส่วนในผู้กระทำการค้ามีความผิดฐาน

เช่นเอาอย่างนี้ว่าไปเดินเล่นแถวสวนลุม
พอบอกตกลงคนนี้มีรถมอเตอร์ไซค์
ซึ่งเป็นแฟนกันขับไปไอ้แฟนเนี่ยโดนอันนี้
ส่วนผู้หญิงโดนพรบค้าประเวณี
รับส่งอะ อันนี้คงต้องแยกอีกวันหนึ่งค่ะ
จะบอกว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่นะ

อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าผู้ใดกระทำสนองความไข้ของความไข้ของตนโดยการใช้ประเภทของตน
ล่วงล้ำอวัยวเพศทวารหนักหรือช่องปากของศพ
เห็นไหมมันทันสมัยมากขึ้นเห็นไหมต้องโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ไม่ค่อยอยากแตะเท่าไหร่ เพราะคนที่ข่มขืนหรือทำอะไรกับศพได้คือโรคจิตอย่างเดียวอะ เพราะอะไรคะ
พูดในอันนั้นนะถ้าเหยื่อเป็นคนที่พิกลพิการ
แล้วถูกหลอกไปร่วมบริเวณซึ่งเด็กเขาไม่รู้อะ
ขัดขืนไม่ได้ หรือหรืออาจจะโดนชักจูงง่าย
เขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ถูกทำน่ะคืออะไรเขาบอกกฎหมายก็เลยเขียนใหม่
ฟั่นเฟือนคนป่วยเจ็บคนชะลาสตรีมีครรภ์
ผู้ที่อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถรู้รับผิดชอบ
อันนี้กำลังขยายความว่าไม่สามารถขัดขืนได้
เมื่อก่อนเขาบอกใช้ กระทำที่กระทำการอื่นไหนก็ได้

ก็เลยแปลคำว่าไม่ขัดขืนได้โดยสภาพกายภาพของผู้ถูกกระทำ
เพราะว่ายังมีกรณีหนึ่งที่เคยเจอค่ะ
แล้วไม่สามารถหนีได้ในบ้านเพราะว่าขาเขาเป็นโปลิโอข้างหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ให้คุณบุ๋มปนัดดาเป็นคนปิดท้ายค่ะ
คือถ้าสมมุติเอาตามคนที่เคลื่อนไหวเรื่องนี้นะเรียกร้องเรื่องนี้นะคะ
ออกมาอย่างนี้ล่าสุด ยังอยากเพิ่มอะไรอีกไหมคะ
สิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มในกรณีนี้คือกรณีที่ผู้หญิงที่โดนแบบนี้แล้วเนี่ย
พวกเขาไม่ควรต้องมาต่อสู้มาหาเอาเงินมานั่งจ้างทนาย
เพื่อมาต่อสู้อะไรพวกนี้อีกแล้วก็ใช้เวลานานจนเกินไปกว่าที่จะตัดสินคดี
เพราะว่าชีวิตของพวกเขาเขาไม่รู้ว่าไอ้ปีนึงที่ผ่านมา
หรือปีหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาต้องเจออะไรบ้าง
แต่ละครั้งที่ไปในศาลแต่ละครั้งที่ต้องไปนั่งสืบพยาน

ดังนั้นสิ่งที่บุ๋มกำลังคิดจะทำเนี่ยก็คือต่อยอดจากนี้
โดยการที่ทำเป็นมูลนิธิที่ในการช่วยเหลือสตรีและเด็ก
ในส่วนของที่พวกเขาจะต้องมีการประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่รัฐ
หรือเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ เพื่อที่เขาไม่ต้องต่อสู้เพียงคนเดียว

การตกเป็นเหยื่อแล้วต้องแบบดิ้นลนซ้ำนี่มันมันยากลำบากเกินไป
แค่ไปเบิกความตอบคำให้ตอบคำถามตำรวจหรือตอบคำถามในศาลเนี่ยนะ
มันก็เหมือนถูกข่มขืนซ้ำนะ ย้ำความรู้สึกอยู่เรื่อย
บางคนต้องวิ่งไปหาหลักฐานเพิ่มเติมเองทุกอย่าง
ที่เราคุยกันมาค่ะคุณผู้ชมค่ะคือให้เป็นความเข้าใจว่า
ถ้าสมมุติเราอ่านแบบพาดหัวเร็วของข่าวนะคะ
คือยังไม่ใช่ข่มขืนเท่ากับประหารชีวิตยังไม่ใช่
แต่มีการพัฒนาเพื่อคลุมพฤติกรรมต่างที่มันเกิดขึ้นมาก
แล้วก็รวมถึงการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมมากมากมากขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญถ้าลองไปอ่านดีนะคะจะเท่ากับว่า
ไม่ว่าเขาจะมีลมหายใจหรือไม่และเขาเป็นใครในสภาพใดก็แล้วแต่
ไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้ด้วยทุกรูปแบบและทุกเหตุผล

ขออีกเรื่องได้ไหม คนที่ถูกกระทำแจ้งความเถอะ
อย่าอาย คิดว่าถูกทำร้ายนะ อืม ใช่

เราคือผู้ถูกกระทำ หรือถ้าไม่กล้าที่จะ
แจ้งความตรวจร่างกายไว้ก่อนก็ได้ค่ะ

วันนี้หมดเวลาของรายการสองท่านมาคุยให้เราเข้าใจ
คุณผู้ชมอย่างน้อยคือมันขยายขอบเขตไปครอบคลุมมากขึ้น
แต่ว่าพื้นฐานก็คืออยู่ที่สำนึกของทุกคนนะ

ค่ะคุณผู้ชมถ้ามีความคืบหน้าหรือว่ามีประเด็นอะไรที่เปิดจากกฎหมายนี้

ขอบคุณทั้งคุณบุ๋มและอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ